ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีเมษความรักคนโสดให้มองคนใกล้ตัวไว้บ้าง
เป็นจังหวะที่คู่แท้จะเข้ามาผัวพันที่แอบรักกันอยู่เปิดเผยกันได้เลย
คนมีครอบครัวจะทะเลาะกันทีแต่จะมีลูกดก สุขภาพ มีอาการไข้อักเสบคุกคาม
นอนไม่หลับนอนไม่เต็มที่ผมร่วงมากกว่าปกติเป็นลมหน้ามืด
จะมีอันตรายจากของมีคม การเงินมีทั้งรายได้ปกติและรายได้ลับเข้ามา
แต่รายจ่ายจะเข้ามาจากความใจกว้างจะได้ผลประโยชน์เกี่ยวกับราชการหรือผู้ใหญ่ให้โดยเสน่หา
แต่อย่าให้ใครยืมเงินเด็ดขาด การงานจะมีการเปลี่ยนแปลง
ผู้ใหญ่จะให้การอุปถัมภ์จะมีการลงทุนหรือทำงานกับราชการองค์กรรัฐ
บริษัทขนาดใหญ่จะได้ผลดี
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์